ส่วนเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
ผู้ชายคนหนึ่งเมาจัดเลยนะคะ
และนับจนถึงวันนี้ยังไม่รู้เลยว่าเขาไปโมโหใครมา

และหลังจากนั้นนะคะใช้กันไกลไล่แทงแม่ยายตัวเอง

ชาวบ้านไล่จับกันวุ่นเลยค่ะดูภาพค่ะ
ชาวบ้านก็ต้องช่วยตำรวจนะคะไล่กันจับผู้ชายคนนี้
ชื่อว่านายศักดาแก่นจันทร์อายุยี่สิบห้าปีค่ะ
เมาแล้วคลั่งยิงปืนขู่ใครก็ไม่รู้ยิงขึ้นฟ้าเลยค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในซอยมิตรภาพซอยสี่นะคะ

ชาวบ้านบางส่วนเขาก็ทนไม่ไหวพยายามจะแหวกวงของตำรวจ
เข้าไปรุมประชาธรรมแบบนี้ตำรวจก็ต้องพยายามกันเอาไว้นะคะ
ไปที่บ้านที่จุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ไปเจอกับแม่ยายที่ถูกไล่แทง
แม่ยายชื่อคุณชื่อคุณสังวานอนุเดชากุลอายุห้าสิบเจ็ดปีนะคะ
บอกว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยกำลังนอนห่มผ้าอยู่บนแคร่
แล้วก็เป็นคือหมายถึงว่าตอนที่ทีมข่าวเราไปถึงเนี่ยนะคะ
เพราะว่าได้ถูกแทงถูกกันไกลแทงได้รับบาดเจ็บ
ห่มผ้าอยู่บนแคร่แบบนี้เพราะว่าเป็นลักษณะโบราณ
เขารักษาแบบโบราณอบสมุนไพร
เชื่อว่าจะทำแบบนี้ร่างกายมันจะแข็งแรงขึ้นนะคะ
ส่วนแผลที่มีเนี่ยนะคะหลังมือด้านขวา

นอกจากนี้เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังบอกว่า

ไปงานศพมาไปไม่รู้งานศพอีท่าไหนก็ไม่รู้นะคะ

พอมาถึงบ้านค่ะโวยวายต่างนานา
ตัวเองกับลูกสาวนอนอยู่ในห้อง

จะไปดื่มสุราต่อเดี๋ยวออกไปเที่ยวข้างนอก

ลูกเขยอลวาดค่ะทีนี้ทุบตีพันรยาก่อน
แล้วก็ไปหยิบกันไกลมาแทงตัวเอง
ขณะที่ยื้อแย่งกันไกลกันอยู่นั่นแหละค่ะ
เขยก็ทำร้ายเตะต่อยที่ลำตัว
ด้ามปืนทุบที่หัวด้วย

สำหรับเหตุการณ์นี้ขอให้ตำรวจจับกลุ่มที
ส่วนพันรยาค่ะที่ถูกทำร้ายร่างกายเช่นเดียวกัน

เพราะครั้งนี้หวังจะเอาชีวิตแม่เลย
ฟังเสียงทั้งพันรยาและแม่ยายค่ะ
จากคุกมารอบสองไม่ได้แปลว่าหนู
เขาก็จะถือว่าเป็นแฟนเก่าก็ได้เพราะว่าตั้งแต่เขาออกจากคุกมารอบสองไม่
ได้แปลว่าหนูคืนดีกับเขานะคะหนูไม่คุยกับเขานะหนูมาถึงบ้านถึงเวลานอนหนูนอนถึงเวลาทำงานหนูออกไปหนูทำงานโรงงาน
ลับมา แต่ฉันคิดว่ามันจะแทงฉันล่ะ ถ้าฉันปล่อยกรรไกรฉันต้องตายแน่ฉันว่าอย่างนี้มีมีรอยแทงนี่ตรงนี้นะลูกเพราะว่าแม่สวนแม่คือ ถ้าแม่ไม่แย่ง ใช่ถ้าแม่ไม่แย่งมันก็ต้องเสียบแม่ละ เรายื้อแย่งกับเขาอะนะ
นายศักดาเนี่ยเข้าคุกไปตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ
แต่วันนี้ค่ะทั้งสองฝ่ายได้เจอหน้ากันอีกครั้ง
เพราะต้องมีการสอบปากคำที่สพบ้านไผ่

เมื่อคืนทำไปเพราะความเมา

ถ้าถูกตัดสินให้ติดคุกอีก

แต่เขาบอกว่าถ้าพ้นโทษออกมาอีก

ก็จะกลับไปอยู่กับพ่อกับแม่ที่สุราช
แล้วก็จะหาเงินส่งเสียลูกสาวค่ะ

สิ่งที่ลูกเขยทำให้อภัยไม่ได้
ออกจากคุกมาก็ไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกับครอบครัวอีก
ตำรวจสพบ้านไผ่แจ้งข้อกล่าวหาในศักดา
ทำให้เสียทรัพย์และข้อหาทำร้ายร่างกาย
ควบคุมตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดพลพรุ่งนี้ค่ะ